อะไรอร่อยกันไปแล้วเราก็ต้องไปลดไขมันหน่อย
สะบัดสลัดไขมันกับการโยกย้ายสายสะโพก
วันนี้ตลอดข่าวขำเราจัดมาให้ลีลาเด็ดดวงขนาดไหน

นี่แหละบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกาย
ใช่เลยแบบนี้ขายของไปด้วยเต้นไปด้วย
แม่ถ้าจะมันบันเทิงไขมันซะจริงๆ
ดูอย่างแม่ค้าขายของชำคนนี้จากหน้าตาแล้วเนี่ย
เต้นก็อยากขายของก็ทิ้งไม่ได้
ทำมันไปพร้อมกันแบบนี้เลยก็ละกัน
อ้าว
ส่วนน้องหนูแผงไก่รายนี้ก็ขยับเบาเหมือนกัน
เบาซะจนไม่รู้ว่านี่นะถ้าเรียกลูกค้า
หรือออกกำลังกายกันแน่ล่ะครับ
ตัดภาพมาที่น้องนักเรียนที่แดนส์คู่กับคุณแม่
คนนี้ครับ แต่ดูไปดูมาเฮ้ย
อยากจะถามคุณแม่ซะเหลือเกินครับ
บังคับน้องเข้ามาเต้นหรือเปล่าเนี่ย

เพราะคุณป้าเสื้อเขียวคนนี้เขาเขาเขาจะขายของ เป็นยึกยึกยัก
ยักชักขาแบบนี้แหละมันจะผอมตอนไหน

อ้าวทุกคนลองเต้นจังหวะนี้สิ

เขาจัดกล้วยน้ำวาให้กินกันด้วยนะ
เพลินพลุงถลุงไขมันกันมันขนาดนี้เนี่ย
ตลาดไหนอยากจะทำตามบ้าง

ละละละแหลมเลย แหลมเลย
เป็นลีลาการสะบัดไขมันของพ่อค้าแม่ค้า
ในตลาดเทศบาลสุโขทัยนั่นเองนะคะ
แล้วเราก็ได้ไปขโมยกล้วยแม่ค้ามาเรียบร้อยแล้ว

เขาบอกว่าทานกล้วยน้ำวาทุกเช้าเนี่ยเป็นการช่วยลดน้ำหนักได้อย่างหนึ่งนะ
เพราะว่ามันจะทำให้เราอิ่มแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ

ไหน ได้ไหมล่ะ อ๋อนี่มีวิธีการ
ถูกต้องเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการทานอย่างถูกต้องด้วย
มันต้องยากเย็นขนาดต้องสาธิตให้ดู

ต่อสุขภาพและที่สำคัญดีตรงที่ว่าคุณจะได้กินแรงเพื่อนด้วย
แล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรจากนี้เขาก็กินอย่างเดียว
และเป็นหน้าที่ของเราสองคนในการที่จะโปรยข่าวพูดต่อไป

เอาเอาเอาเอาพอแล้ว
ทั้งกินทั้งเต้นไปเลยละกัน